พระรูปหนึ่งมาบอกวิธีนะครับแก้โควิดนะ
กับมะนาวนะแล้วดื่มเลยสองเป๊กสองเป๊กจริงเหรอ
วัดแอลกอฮอล์ท่านได้ตั้งสองร้อยกว่านะ
แล้วใครขับมาเนี่ย หลวงพี่ขับมา ขับมาเอง
กินยาดอง เอ่อมันเป็นเอ่อสี่สิบกับไอ้มะนาว มันแก้โควิด เราก็เชื่อในเรื่องนั้นแล้วก็กินไป ยาดองอะไรพญานาค สี่สิบกับมะนาว อ่า
กินทุกวันไหม

ไม่ทุกวัน แต่ก็อาการคือเมาว่างั้นเถอะก็ยอมรับไป

อันนี้คือหลังจากกินแก้โควิดไปใช่ไหมคะ?
ใช่ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เป็นพระธนกรนาทองบ่ออายุหกสิบสามปีค่ะ
ท่านยอมรับว่าท่านดื่มสี่สิบดีกรีมาเหล้าขาวนะกับมะนาวสองเป๊ก
ท่านเชื่อเชื่อสนิทใจเลยว่ามันแก้โควิดได้โอ้แต่ที่ไหนได้คราวนี้พูดจาไม่ค่อยจะรู้เรื่องเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เชิญตัวออกจากรถนะครับนิมนต์ออกจากรถแล้วก็ยืนปรากฏว่าเซไปเซมาคราวนี้
ลิ้นลิ้นแข็งเลยฮะลิ้นแข็งเลยจับใจความไม่ได้ขอดูใบสุทธิก็ไม่มี
เจ้าหน้าที่เนี่ยเจอนะครับเมื่อเช้านี้นะครับที่ตลาดเช้าตะบนกุฎป่องอำเภอเมืองเลยฮะ
ทีแรกตำรวจสพเมืองเลยเนี่ยได้รับแจ้งจากชาวบ้านก่อนว่ามีพระรูปหนึ่ง
ลักษณะเมาแล้วมาเรียรายแม่ค้า นะครับพอไปตรวจสอบที่รถกระบะมิซูบิชิคันนี้นะฮะ ค่ะ
สีเงินเนี่ยทะเบียนหนองบัวลำพูเนี่ยจอดอยู่หน้าตลาด
ในรถนี่ ครับข้างคน ขับนี่ท่านมาชี้รถให้ดูแล้ว ค่ะ ค่ะ
พระธนกรเป็นพระลูกวัดวัดรุ่งอรุณตะบนนาดินดำอำเภอเมืองเลยนั่นแหละครับ
พระธนกรท่านเล่าบอกว่าท่านเองเนี่ยออกจากวัดมาบิณฑบาตที่ตลาดเช้า
มากับพระอีกสองรูปแล้วก็โยมหนึ่งคน
ส่วนคนขับรถเนี่ยประสบอุบัติเหตุท่านมาชี้ให้ดูเมื่อกี้เนี่ยฮะ
ก็เลยต้องขับมาเองก่อนออกมาบินทบาทเอามะนาวฝานเป็นชิ้น
กินกับเหล้าขาวไม่เมานะไม่เมาท่านบอกไม่เมาไม่เมานะ
ทิ้งหลวงพี่แล้วนะฮะ
ตำรวจจึงนำตัวไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ที่สภ.เมืองเลย
แต่รถสตาร์ทไม่ติดก็เลยต้องประสานกู้ภัยมาพ่วงพ่วงสตาร์ทแบตให้หน่อยนะครับค่ะ
ผลปรากฏว่า สองเป๊กเท่านั้นคุณผู้ชมครับแอลกอฮอล์พุ่งปรี๊ดไปที่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
วราพร นะฮะธรรมดาเนี่ยห้าสิบนะต้องไม่เกินนะนะครับ แก้โควิด
ก็เลยแจ้งสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเลยพาตัวท่านไปศึกครับ
คืนนี้หลวงพี่ก็ไม่ได้นอนวัดนะคะ เพราะว่า สองร้อยเจ็ดสิบแปด มิลลิกรัม เปอร์เซ็นต์ค่ะ อ่า อืม ครับ